เรื่องของน้ำท่วมมันก็มากับฝน
ฝนมันตกมันก็มีอะไรหลายอย่างที่ตามกันมา

เออ น้ำท่วมเขาว่าดีกว่าฝนแรง

คุณไปสาบงสาบานอะไรไว้ช่วงนี้ไม่ได้เลยนะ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

งั้นสาบานไหมว่าไม่เคยสาบาน สา
มันจะโดนก็ตอนนี้แหละเออ

ต้องระวังอย่างเช่นที่โรงเรียนโรงเรียนนี้มันเลื้อยเข้าไปในโรงเรียนแห่งนี้
ก็เล่นแตกตื่นกันทั้งโรงเรียน
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ต้องทำภารกิจที่แสนจะอันตรายในการที่จะจับเจ้างูตัวนี้ออกมา
ไม่ง่ายไม่ง่ายจริงไม่เคยเจอการจับงูที่มันยากเย็นลำบากขนาดนี้มาก่อน
ไม่เชื่อเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดนครนายกครับ
ดิฉันว่าเหมือนนักเรียนเขามารอชมคอนเสิร์ตมากกว่าค่ะคุณ

ก็งูมันเลื้อยเข้าไปในนั้น
เอ้าแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ต้องมาจัดการกับบริเวณเสาแห่งนี้
เด็กเขาก็มามุงดูแล้วครับ
เขามามุงดูช่างภาพเราหรือเปล่าคะคุณ

ถูกต้องนี่บอกคุณพ่อคุณแม่นะหนูออกทีวีแล้วลูก เออ
เพราะว่ามันเลื้อยเข้าไปในช่องที่มันเหลืออยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นเอง

นักเรียนคนหนึ่งไปพบกับงูเหลือมที่มีขนาดใหญ่ยาวกว่าสี่เมตร
มันอยู่บนเพดานฝาใต้ถุนอาคารเรียน
ตอนแรกไปอยู่ตรงเพดานข้างบนนะ
ฝ้านะ ใช่แต่ทีนี้พอมันเจอคน
มันก็มุดเข้ามาอยู่ในเสาแห่งนี้
ทุบไปทุบมาเจอหางจนได้
ก็พยายามพยายามดึงออกมา
อย่างที่ผมบอกมันอยู่ข้างบนฝาก่อนเออบนฝ้านี่ก่อน
แล้วทีนี้เหมือนมันก็คงจะตกลงมาไหลลงมา
เลื้อยเข้าไปในช่องของเสาตรงนี้ เล็กก็เข้าไปได้
นักเรียนเขาเห็นคือเขาก็ยืนดูอยู่
แล้วเขาก็ไปฟ้องคุณครูคุณครูครับคุณครูครับ
งูบุกงูเหลือมตัวมาเริ่มเลยครับคุณครูครับคุณครูครับ
ทีนี้แล้วก็นักเรียนก็มารอกันเต็ม
มาลุ้นภารกิจนี้ของพี่กู้ภัยว่าเขาจะสามารถ
ดึงงูมันออกมาจากเสาได้หรือไม่ได้
นี่ออกมาแล้วนี่คือส่วนหัว

พอมันออกมานะเจ้างูตัวนี้อ้าปากหวอเลย

ตกใจคนนะดิเดี๋ยวมาฉกซะเลย
นี่แล้วเขาต้องใช้ความชำนาญการนะครับ
ถึงแม้ว่าจะจับงูขึ้นมาด้วยมือเปล่าแบบนี้ก็ต้องมีอุปกรณ์
จับออกมาอย่างที่บอกน้องใบตอง
ตัวใหญ่ใช่ไหม สี่เมตรอะ ไม่ใหญ่ได้ไงอะ ดูสิ ว้าย โอ้ยดูอ้วนด้วยนะ เอา
ก็จับใส่กระสอบแล้วก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ยังไงซะเหตุการณ์นี้ต้องชื่นชมนักเรียนอยู่คนหนึ่ง
ก็คือเด็กชายรัตนันอ้นฟัก
เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาผู้พบงูคนแรก
ดีใจใหญ่เลย เออดีใจคนไหนอะคนไหน คนไหนอะรัตนันคนไหนลูก

กระโดดรถเต้นกันอยู่นี่นะดีใจ จับงูได้ดีใจปรบมือทั้งครูทั้งนักเรียนเลย นักเรียน
ใช่แล้วครับ ดีใจดีใจเห็นนักข่าวไทยรัฐไม่ได้ดีใจ
ดีใจ นี่ไง ออกทีวีแล้วลูกออกทีวีแล้ว
ปลอดภัยกันไปนะอุ่นใจ แล้วใช่
เพราะว่าถ้าเข้าไปในโรงเรียนแล้วน้องเขาไม่เห็นแล้วไม่ไปบอกคุณครูเนี่ย
เรื่องใหญ่นะเดี๋ยวงูมันออกมามันมากัดมาทำร้าย
หรือว่ามันมีพิษหรือมันไม่มีพิษเราก็ไม่รู้ถูกไหม
ถึงแม้ว่าจะเป็นงูเล็กงูใหญ่ขนาดไหน
ใครพบเห็นยังไงเนี่ยนักเรียนเจอหรือว่าเด็กเจอแจ้งผู้ใหญ่เลยนะคะ
อย่าเข้าไปดูเองอย่าวิ่งเข้าไปหาหรือว่าอย่าไปเอาอะไรมาเขียนะ
แจ้งผู้ใหญ่ปุ๊บผู้ใหญ่งูงูทำไงดี
ใช่แจ้งกำนันต่อ เออใช่ ไม่ใช่กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์
แต่ที่สำคัญเนี่ยนะก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นี่แหละ
เขาจะได้มาช่วยช่วยแล้วก็ได้ดูแลช่วยเหลือกันไป
วันนี้คุณกับผมควรจะคุยกันก่อนนะก่อนเข้ารายการ